ถ้าผมเห็นรถแบบนี้สวนผมมานะ
คราวนี้ผมรู้แล้วว่าผมจะทำยังไงไปดูภาพเลยครับ

โอ้โหเมื่อวาน รถอะไรนะที่บรรทุกฟางกระบะหรือหกล้อ

แล้วก็บรรทุกเยอะแต่ว่าไม่ได้หนักขนาดนี้

มันเกินออกมาจนมัดไม่อยู่นะ

แล้วก็หล่นใส่รถเขาโอ้โหบรรทุกฟางมามาหือมาเลย
แล้วเข้าโค้งรถเก๋งสวนมาพอดีคุณผู้ชมครับ
นี่คือบ้านโนนรังตะบนโนนรังอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับ
คือเขาอยู่ระหว่างขยายช่องทางจราจร
ด้วยเกิดขึ้นเช้าวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
นางสาวพรสวรรค์เหล่าเมืองเจ้าของกล้องหน้ารถบอกว่า
โอ้โหตอนนั้นตกใจมากพี่นะครับ
รีบตั้งสติแล้วเหยียบเบรกนะครับ
ประคองรถเนี่ยเข้าจอดข้างทางนะครับ

ส่วนคู่กรณีก็ตกลงกันได้

คือเขาบอกควรจะมีสายรัดแล้วผ้าคลุมให้มิดชิด
แล้วต้องไปบรรทุกเกินตัวรถออกมาด้วยไง
จริงมันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะฮะ

อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ